แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องพิจารณาเป็นลำดับต้นๆ ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนี่แหละครับ
ว่าเรามีความพร้อมแค่ไหน เพราะการซื้อบ้านคือการใช้จ่ายเงินก้อนใหญ่
ถึงแม้บางคนอาจมีเงินก้อนพอจะซื้อด้วยเงินสด
ก็ควรคิดว่าเรามีเงินสำรองเหลือเพียงพอไหม
หรือมีทางเลือกที่จะนำเงินก้อนดังกล่าวไปทำอย่างอื่นด้วยหรือเปล่า
และสำหรับคนที่ต้องการจะผ่อนบ้าน
ยิ่งต้องคิดให้ดี เพราะจะมีภาระค่าใช้จ่ายผูกพันไปในระยะยาว
เราต้องแน่ใจว่ามีความพร้อม มีรายได้เพียงพอและสม่ำเสมอ
ตลอดจนมีเงินสำรองเอาไว้เผื่อกรณีฉุกเฉิน
ซึ่งถ้ามั่นใจว่ามีความพร้อมทางด้านการเงิน
ก็ค่อยพิจารณาเรื่องอื่นๆต่อไป
แต่ถ้ายังไม่พร้อมก็ต้องวางแผนที่จะสร้างความพร้อมในเรื่องการเงินนี้ก่อนครับ
หรือลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญอย่างธนาคารอาคารสงเคราะห์ที่หมายเลข
ศูนย์ สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์